ขอแถลงจุดยืนและข้อเท็จจริงต่อประชาชนในกรณีดังกล่าว

ปัญหาการปลดบอร์ดสสสและการแต่งตั้ง
คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิชุดใหม่
ขบวนการส่งเสริมสุขภาพภาคประชาชนเห็นว่า
การปลดบอร์ดของสอสอทั้งเจ็ดคนเป็นไปโดยไม่ชอบธรรม

อีกทั้งการดำรงตำแหน่งของกรรมการ
ก็มีคุณสมบัติเป็นไปตามกฎหมายที่ตราไว้

ไม่ได้ดำเนินการใดที่บกพร่องต่อหน้าที่
ไม่ได้มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือหย่อนความสามารถ
รัฐบาลควรจะคืนความชอบธรรมให้กับกรรมการทุกๆท่าน
เพื่อกู้เกียรติยศศักดิ์ศรีและประวัติการปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตว์สุจริตเที่ยงตรง
และยุติธรรมของคณะกรรมการที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว
ขบวนการส่งเสริมสุขภาพภาคประชาชนมีข้อเสนอดังต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ยกเลิกการสั่งให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
พ้นจากการเป็นกรรมการและการดำรงตำแหน่งในกองทุนดังกล่าว เพื่อให้คณะกรรมการสามารถกลับเข้าทำหน้าที่ได้
ดังนั้นหากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิไม่ประสงค์จะดำรงตำแหน่งต่อกระบวนการสรรหาและแต่งตั้ง
ซึ่งขาดการถ่วงดุลจากผู้ทรงคุณวุฒิอาจได้กรรมการซึ่งมีคุณสมบัติที่ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของสสส.
จึงขอเรียกร้องให้คณะกรรมการสอสอที่เหลืออยู่
และคณะรัฐมนตรีที่มีอำนาจหน้าที่ในการสรรหาและแต่งตั้ง ดำเนินการเพื่อให้ได้คณะกรรมการที่มีคุณสมบัติ ซึ่งเราขอเสนอคุณสมบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง
กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งเจ็ดคนต้องมีความรู้ความสามารถซื่อสัตย์สุจริตและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในด้านต่างๆตามที่กฎหมายบัญญัติ โดยต้องมีคุณสมบัติไม่น้อยไปกว่าคณะกรรมการทั้งเจ็ดคนที่พ้นจากหน้าที่ไป
สอง กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่อาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพอีกทั้งต้องไม่มีความสัมพันธ์หรือทัศนคติในทิศทางที่เป็นปฏิปักษ์
ต่อการปฏิรูปสุขภาพที่มุ่งสร้างความเท่าเทียมเป็นธรรม
ด้านสุขภาพและต้องมาจากภาคเอกชนอย่างน้อยกึ่งหนึ่ง
จากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมด แปด คนตามมาตรา สิบเจ็ด วงเล็บ ห้า
ตามพรบกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
ขบวนการส่งเสริมสุขภาพภาคประชาชน
จะติดตามความคืบหน้าของการประชุมคณะกรรมการสสสในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างใกล้ชิด
หากพบว่ามีการแต่งตั้งผู้จัดการการสัญหากรรมการผู้ทรงวุฒิโดยมิชอบ
รวมทั้งไม่มีความคืบหน้าเพื่อการแก้ไขปัญหาข้างต้น
ขบวนการจะมีการเคลื่อนไหวทั่วประเทศ ซึ่งจะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนต่อไป ข้อที่สองนะครับ กรณีของการระงับการจ่ายงบประมาณดำเนินการและไม่อนุมัติโครงการที่มีงบประมาณเกิน ห้า ล้านบาท กรณีนี้เป็นการระงับการจ่ายเงินให้แก่โครงการที่รับที่ได้ลงนามในความตกลงร่วมปฏิบัติงานกับสสสและมีจำนวนเงินทั้งสิ้น ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท ในจำนวนนี้เป็นโครงการที่งบเกิน ห้า ล้านบาททั้ง
รวมแล้วเนี่ยคาดว่าจะได้รับผลกระทบถึง หนึ่งหมื่น คน
อย่างไรก็ตามนะครับผลกระทบที่มากไปกว่านั้น
คือผลกระทบที่ประชาชนทั้งหลายภาคส่วนนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเยาวชน

ประชาชนในชุมชนแออัดผู้พิการ
กลุ่มชาติภัณฑ์ประชาชนในท้องถิ่น
ซึ่งคนเหล่านี้ขาดโอกาสที่จะได้ทำประโยชน์
และกิจกรรมโครงการที่จะลดความเสี่ยงสุขภาพ
เช่นแก้ปัญหาเหล้าบุรีสารเคมีขยะของเสียอันตราย
ไปจนถึงส่งเสริมสุขภาพด้านต่างเช่น
ส่งเสริมการเกษตรอินทรีย์ อาหารปลอดภัย การออกกำลังกายต่างๆ
การระงับโครงการสสสยังกระทบต่อการดำเนินกิจกรรมของหน่วยงานของรัฐด้วย
นะครับ เนื่องจากสัดส่วนงบประมาณที่สสสให้กับหน่วยงานของรัฐในรอบ สิบห้า ปีนั้น
เป็นการสนับสนุนให้กับหน่วยงานของรัฐมากที่สุดโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งมีโครงการที่มีข้อจำกัดงบประมาณปกติ แต่ก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากทางสสส.
จน ทั้งนี้เนี่ยนะครับงบประมาณผลกระทบที่ภาครัฐได้รับผลกระทบเช่นนะครับเครื่องมือการประเมินเด็กปฐมวัย
การพัฒนาศูนย์เด็กเล็กการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น
ต้นแบบโรงเรียนสุขภาวะระบบการให้คำปรึกษาในศาล
การดูแลเด็กในกระบวนการยุติธรรม รูปแบบการรักษาสุรายาเสพติด
การดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้าย สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยภาครัฐได้รับงบประมาณจากทางสส.
ก็ต้องมีผลกระทบด้วยเช่นกัน
นะครับ การระงับงบประมาณและการไม่อนุมัติโครงการใหม่ๆ
จะมีสุขภาพสุขภาวะที่ดีของประชาชนประชาชนนับแสนนับล้านคน
กระบวนการส่งเสริมสุขภาพภาคประชาชนมีข้อเรียกร้องดังนี้นะครับ
โครงการที่ภาคีร่วมดำเนินการกับสสสต้องได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามสัญญาที่ทำไว้ร่วมกัน หากโครงการใดถูกแช่แข็ง
จ่ายเงินตามงวดความตกลงที่ได้ลงนามไว้
กรณีที่สามนี้นอกเหนือนะครับเป็น นอกเหนือจากผลกระทบการ ระงับงบประมาณตามที่ได้กล่าวไปแล้ว
ทางกรมสรรพากรได้ไล่เบี้ยเก็บภาษีย้อนหลัง ห้า ปีกับมูลนิธิและองค์กรต่างๆ ที่ร่วมกับสสส.
โดยอ้างว่าการดำเนินการของมูลที่องค์กรเป็นการจ้างทำของ
ซึ่งต้องเสียภาษีและตีตราอากร
นะครับ ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงดังนี้นะครับหนึ่ง
แต่เป็นผู้ดำเนินการแทนสสสนะครับ
โดยในความตกลงของสสนั้นภาคีจะมีการลงนามความตกลงที่เรียกว่า
ข้อตกลงการปฏิบัติงานไม่ใช่สัญญารับจ้างทำของ
ทั้งนี้โดยสสสได้เคยขอให้สำนักงานอัยการสูงสุดตีความในโครงการที่ลงนามความตกลงดังกล่าวเมื่อปี สองพันห้า
โดยสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้ตอบกลับมาเป็นหนังสือลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วินิจฉัยว่า
สิ่งที่สสทำสัญญานั้นเป็นการดำเนินการแทน
ข้อสองครับในความตกลงของสอสอที่ดำเนินการร่วมกับภาคีนั้น
ได้แยกงบประมาณที่เกี่ยวข้องเป็นสองส่วนคืองบที่เป็นค่าตอบแทนบุคลากร
และงบประมาณการดำเนินกิจกรรมตามโครงการเพื่อประโยชน์สาธารณะ
ซึ่งกิจกรรมเหล่านั้นเป็นไปตามเป้าหมายและตัวชี้วัดของสสส.
และถือว่าเป็นผลงานของสสโดยในส่วนที่เป็นค่าตอบแทนบุคลากร

ส่วนงบประมาณที่เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรม
ของสสนั้นไม่ได้เป็นรายได้เพื่อเอามาแบ่งปันกัน
จะใช้ดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ตามความตกลงกับสสส.
ค่าใช้จ่ายเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นก็ต้องมีการเก็บใบเสร็จหลักฐานต่างๆเอาไว้ทั้งหมดครับ
หากมีเงินเหลือจากการดำเนินกิจกรรมก็ต้องส่งคืนสสส.
ตอนที่หมดสัญญาและหากจะมีการจัดซื้ออุปกรณ์คุรุภัณฑ์ต่างๆ
ผู้ปฏิบัติงานในมูลที่และองค์กรต่างๆต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ตามเงินเดือนที่แต่ละคนจะได้รับตามความเป็นจริงทุกประการ
ปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากกรณีที่กรมสรรพากรไล่เรียกเก็บภาษีย้อนหลังจากมูลที่องค์กรบุคคลต่างๆ ห้า ปี
และมีการตีความอย่างไม่ชอบธรรมว่าความตกลงดังกล่าวเป็นสัญญาจ้างทำของต้องเสียภาษีในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์
และต้องติดตราสารอากรในอัตรา หนึ่ง บาท ต่อทุกจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท พร้อมเบี้ยปรับ ห้าถึงหก เท่าของงบประมาณ สร้างความตระหนกและ สร้างความตระหนก ต่อมูลนิธิองค์กรบุคคลที่ร่วมปฏิบัติงานกับสสส.
และโครงการย่อยต่างๆที่ร่วมปฏิบัติงานทั้งนี้ ได้มีการคำนวณว่า ถ้าสรรพากรเรียกเก็บทั้งหมดเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณถึง แปดร้อย ล้านบาทสำหรับการเสียภาษีอากรและค่าปรับดังกล่าว
ซึ่งแม้เมื่อแยกย่อยไปตามความตกลงแต่ละโครงการแล้วก็ตามก็จะไม่มีองค์กรใด สามารถที่จะจ่ายค่าตอบแทนค่าภาษีดังกล่าวได้
จึงถือเป็นการคุกคามการทำงานขององค์กรภาคประชาสังคมอย่างร้ายแรง

ขบวนการส่งเสริมสุขภาพมีข้อเรียกร้องดังนี้นะครับหนึ่ง
ให้หน่วยงานรัฐโดยเฉพาะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
กรมสรรพากรและสรรพากรจังหวัดทุกจังหวัด
ยุติการคุกคามองค์กรต่างๆ สอง.
ให้คณะกรรมการสสสยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการกฤษฎีกา
ตีความข้อตกลงการปฏิบัติงานระหว่างภาคี
และสสไม่ใช่การรับจ้างทำของ
แต่เป็นการดำเนินงานเพื่อสาธารณประโยชน์

จะร่วมมือกันฟ้องร้องเพื่อยกเลิกประกาศกรมสรรพากร
กรมสรรพากรที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้
นี่เป็นข้อเรียกร้องของเราสามข้อนะครับต่อไปทางพิจิตรต่อครับ
ก็ยังเหลือในข้อที่สี่กับข้อที่ห้านะคะ
ข้อที่ห้าเนี่ยเป็นข้อเสนอต่อการปฏิรูปสสสค่ะ
เพราะว่าเราเห็นว่าสสสและก็สปสชเนี่ย
หรือกลไกอื่นๆในช่วง หนึ่งถึงสอง ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นกระบวนการปฏิรูปสุขภาพที่กระจายการผูกขาด
และรวมศูนย์อำนาจเรื่องการส่งเสริมระบบสุขภาพ
ทำให้เข้าถึงประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพ
การที่ประชาชนเข้ามามีบทบาทในการปฏิรูประบบสุขภาพ
ไม่ให้ศูนย์รวมอยู่ภายใต้ราชการเหมือนเดิมเนี่ย
สสสก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะเป็นหน่วยงานรัฐรูปแบบใหม่
ซึ่งมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย
อย่างไรก็ตามในภาวะปัจจุบันนี้เนี่ย
สสสก็ควรได้รับการปฏิรูปเช่นกัน
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็สร้างความโปร่งใสให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ดังนั้นขบวนการส่งเสริมสุขภาพภาคประชาชนมีข้อเรียกร้องดังนี้คือ
เพิ่มการสนับสนุนโครงการแก่องค์กรและประชาชน
เพื่อสร้างความเท่าเทียมในระบบสุขภาพ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มโครงการกิจกรรม และทุ่มเทงบประมาณที่มีเป้าหมาย
สำหรับกลุ่มคนด้อยโอกาสทั้งในเมืองและชนบทนะคะ
ส่วนที่สองก็คือเพิ่มสัดส่วนคณะกรรมการและกรรมการระดับต่างๆ
ให้เป็นผู้ที่มีประสบการณ์และผลงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านต่างๆที่ที่หลากหลายนะคะในสสสให้เพิ่มมากขึ้นไม่จำกัดเฉพาะกลุ่มเดิม
ปรับทิศทางการทำงานให้ใกล้ชิดกับองค์กรประชาสังคมโดยตรงมากขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรประชาชน แทนการทำงานผ่านผู้เชี่ยวชาญ
ที่อยู่ในเครือข่ายใกล้ชิดสสเป็นหลัก เช่นที่ผ่านมานะคะ
สนับสนุนให้มีการออกระเบียบใหม่ที่ปกป้อง
แล้วก็ป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนของคณะกรรมการและผู้ได้รับผลประโยชน์ที่จะได้รับทุนอย่างเข้มงวดนะคะ
กระจายระบบการสนับสนุนให้มีการตัดสินใจในการให้ทุนในระดับภูมิภาค
ให้มีการประเมินผลการดำเนินงานของสสสและประเมินการทำงานของผู้บริหารสสสโดยมีความโปร่งใสและให้มีส่วนร่วมจากภาคีให้มากขึ้นนะคะ
แถลงการข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้านะคะ กรณีโครงการประชารัฐค่ะ
ตามที่สื่อมวลชนได้รายงานการพบปะระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี ประธานคตร แล้วก็เป็นประธานบอร์ดสสส ผู้รับผิดชอบโครงการประชารัฐ
โดยมีการหารือกรณีเดินหน้านโยบายประชารัฐที่ไม่สามารถเดินหน้าได้เพราะคตรไม่อนุมัติโครงการเช่นเดียวกับโครงการอื่นๆของสสสนายกได้สั่งการให้แก้ไขโดยแยกโครงการแบ่งเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มแรกได้แก่โครงการที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสสส และไม่มีข้อกังขาให้ผ่านการพิจารณา
โครงการประชารัฐของรัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาวะชุมชนสังคมและรากฐานให้มีการพิจารณา
การดำเนินการดังกล่าวชี้ว่าการตีความว่าการดำเนินงานเกี่ยวข้องกับสุขภาวะชุมชนและสังคมของสสส.
ที่คอตรเคยชี้ว่าไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ และก็เกินขอบเขตความหมายสุขภาพนั้น
จนนำมาสู่การตรวจสอบสสสและก็แช่แข็งโครงการสสสในปัจจุบันนั้น
แล้วแต่เป็นความเข้าใจผิดของคอตลทั้งสิ้น
เนื่องจากว่าโครงการที่สสสดำเนินการโดยตลอด แล้วก็มีดำเนินแล้วก็ดำเนินการมาตลอดระยะเวลาหลายปีนั้น
ไม่แตกต่างจากโครงการประชารัฐเลยนะคะ
ดังนั้นนโยบายประชารัฐที่จะขอสนับสนุนทุนการดำเนินงานจากสสส.
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการปลดบอร์ดสสสและการบีบให้อดีตผู้จัดการสสสต้องลาออก
ก่อนหน้านี้ล้วนเกิดจากความเข้าใจผิดจากหน่วยงานที่ตรวจสอบทั้งสิ้น
กระบวนการส่งเสริมสุขภาพภาคประชาชน
จะดำเนินการติดตามโครงการประชารัฐในส่วนที่ขอรับทุนจากสสสว่า หนึ่ง.
จะมีการใช้งบประมาณในโครงการประชารัฐมากจนเกิดผลกระทบต่อการดำเนินงานปกติของสสสหรือไม่
ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับประชาชนด้อยโอกาสต่อไป
นะคะ ห้าจุดสอง ตรวจสอบการดำเนินการในโครงการประชารัฐที่มีคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องจากกลุ่มธุรกิจ
การเกษตรอาหารธุรกิจแอลกอฮอล์ร่วมด้วย
ได้ดำเนินการให้ไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงหรือไม่
สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของสสสหรือมีผลประโยชน์ของกลุ่มทุน
ติดตามผลการประชุมบอร์ดสสสที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้า
เกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้จัดการสสสคนใหม่
การดำเนินการสรรหาบอร์ดผู้ทรงคุณวุฒิ
และความคืบหน้าเรื่องการแช่แข็งโครงการ
ว่าจะมีการดำเนินการไปในทิศทางใดค่ะ

วิกฤตที่เกิดขึ้นกับสสส.
ได้ทำให้ทั้งภาคีต่างๆ รวมทั้งภาคประชาชนและสื่อมวลชนได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้น
ในการนำเสนอความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการปรับปรุงและพัฒนาการปฏิรูประบบสุขภาพ
เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง
เรายังคงจะทำหน้าที่นี้ต่อเนื่องนะคะ